ในปีนี้บริษัทไทยเบเวอเรจสานต่อแนวคิดพัฒนาการท่องเที่ยวให้โดดเด่น
คอนเซ็ปต์มงคลปีใหม่ไทยโดยร่วมมือกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
กระทรวงมหาดไทย กระทรวงวัฒนธรรม กองทัพเรือ
รุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ภาครัฐและเอกชนเพื่อบอกเล่าความเป็นไทยไปทั่วโลก
ก็ถือว่าเป็นการนำสิ่งที่ดีนะคะ

โดยเฉพาะยิ่งเทศกาลเทศกาลสงกราน
ซึ่งเป็นเทศกาลที่สำคัญของประเทศไทยเนี่ย
นำมาให้กับประชาชน
แล้วก็รวมทั้งนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัส

ก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นไทยลึกซึ้งมากขึ้น
ในส่วนของเนื้องานเองปีนี้อย่างที่ท่านได้แจ้ง
ก็คือเป็นการรับมงคลปีใหม่ไทย
และก็เรา สนับสนุนการเล่นน้ำสงกราน
แบบที่เรียกว่ามงคลที่ปลายนิ้วนะครับ

แล้วเราก็มีแชทชิมชม
แล้วก็ชอบครับเพราะชอบมางานเรา
ให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับวัฒนธรรม
แล้วก็สื่อออกไปให้ทั่วโลกนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ
ปีนี้ในภาคกลางจัดที่กรุงเทพมหานคร

ล่องเรือฟรีไหว้พระสี่วัดสามท่าน้ำ

คือวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามราชวรวิหาร
วัดอรุณราชวรารามราชวรวิหาร
วัดกรยานมิตรวรมหาวิหาร
และวัดประยุระวงศาวาสวรวิหาร
ส่วนภาคเหนือจัดที่บ้านโบราณเชียงใหม่